ปิดท้ายช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะคุณผู้ชมไปดูวิธีลงโทษนักเรียน
โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ แต่ว่านักเรียนก็ฝ่าฝืนกฎนะคะ
ไปดูกันว่าจะจัดการอย่างไรบอกเลยว่าโหดอยู่เหมือนกันค่ะ
这边来，一搓。小。
สะเทือนใจอะ ค่ะ คือ โอ้ยแล้ว ดูหน้าแต่ละคนเวลามา หย่อนโทรศัพท์ลงในถังน้ำอะ
คือคุณมันไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทใช่
แล้วคุณในโทรศัพท์มันมีข้อมูลอะไรตั้งเยอะแยะมากมาย

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ยังดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย

นอกจากหน้าจอจะแตกแล้วยังตกน้ำอีกเหรอคะเฟื่องระดา

เนี่ยอย่างนี้มันทำโทษหนักไปไหม หนัก ใช่จริง ๆ แต่ว่าอันนี้มันก็เกินไป

ในถังน้ำหลายคนดูไม่เต็มใจแต่ก็ต้องเดินเอามาหย่อนแต่โดยดีนะคะ ไม่มีใครเต็ม

เป็นยังไงต่อบ้างของน้องแต่ละคนนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วมีวิธีมาแก้กัน
สำหรับคนที่พลาดเผลอทำโทรศัพท์ตกน้ำ

ปิดเครื่องทันทีเพื่อตัดวงจรพลังงานนะคะ
ก่อนที่น้ำจะมีโอกาสไปสัมผัสกับแผงวงจร
ของเฟื่องเนี่ยพอโดนน้ำปุ๊บคือความโชคร้ายก็คือ
รีบูธไปเรื่อยแปลว่ามันเริ่มช็อตแล้วสิ
ใช่แต่ว่ามันยังติดอยู่คือปิดไม่ทันนะคะ

แบบแช่ถังข้าวสารอยู่นะตอนนี้นะคะ ยังไม่รู้จะเป็นไงบ้าง
แต่ว่าถ้าทำตามขั้นตอนนี้ปิดเครื่องปุ๊บ
ขั้นตอนที่สองเช็ดภายนอกตัวเครื่องให้แห้งนะคะคุณผู้ชม
เน้นดูที่พวกพอร์ตต่างๆ ช่องเสียบชาร์จไฟ ช่องเสียบหูฟัง ลำโพง
พร้อมทั้งถอดซิมการ์ดแล้วก็แบตเตอรี่ออกแล้วก็เช็ดให้แห้งด้วยนะคะ
เช็ดเสร็จให้ใส่อุปกรณ์ลงในถุงหรือกระเป๋าที่มิดชิด
ใส่สารดูดความชื้นหรือว่าซิลิก้าเจลแพ็คลงไปในถุงด้วย
ไว้ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์แห้งแล้วจริงๆ
ก่อนจะนำมาประกอบแล้วก็ทดลองเปิดใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งถ้าไม่ใช่ซิลิก้าเจลแพ็คเนี่ยก็คือจริงๆภูมิปัญญาชาวบ้านข้าวสาร
ถังข้าวสารเนี่ยคือใช้ได้เหมือนกันจริงๆในเว็บไซต์เมืองนอก
เป็นถุงซิปล็อกนี่แหละแต่ข้างในก็เป็นข้าวสารภูมิปัญญาไทยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมถ้าวิธีการเบื้องต้นไม่สามารถแก้ไขได้
ต้องใช้วิธีสุดท้ายได้ผลแน่นอนที่สุด

ส่งศูนย์ซะ ใช่เอาเงินฟาดนะคะ ควักกระเป๋าจ่ายค่าซ่อมไปซะ
ซึ่งตอนนี้เฟื่องก็ลุ้นอยู่เพราะว่าเพิ่งไปใส่ ถังถุงข้าวสาร
ใส่ถุงเลยซื้อถุงใหม่ ยัดเข้าไปตอนนี้ประมาณสองวัน
ก็ไปรอ ว่าจะ อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง แต่ว่าก็คือมีโอกาสจะหายใช่ไหม จ
จริงแล้วจะดีที่สุดถ้าปิดเครื่องไว้โดยที่ไม่ไม่เปิดให้ไฟไปช็อต
คือก่อนหย่อนลงไปในน้ำปิดเครื่องซะก่อน
ใช่ อันนั้นจะมีโอกาสหายได้อยู่นะคะ อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันจะเข้าตามพอร์ตนี่แหละแบบที่บอกไป

แต่ว่าเขาเป็นเทคโนโลยีที่เอาพวกแบบซิลิโคนไปเคลือบไว้ข้างในอีกทีหนึ่ง